สถานที่ที่รวบรวมเรื่องราวประวัติศาสตร์ครั้งนี้

พิพิธภัณฑ์ สิบสาม หมูป่าติดถ้ำหลวงเนี่ยนะคะ
ตอนนี้เป็นช่วงของการเปิดให้เข้าชมฟรีอยู่นะคะ
ก่อนที่จะเปิดอย่างเป็นทางการช่วงปลายปีนี้

ที่บริเวณพิพิธภัณฑ์ สิบสาม หมูป่า
ติดถ้ำหลวงบนวัดพระธาตุดอยวาวที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ
หลังจากที่มีการปรับปรุงอาคารเก็บของมาเป็นพิพิธภัณฑ์
ผ่านมาช่วงสองเดือนนี้ค่ะ

แล้วคุณช่วงแบบนี้วันหยุดยาวเอ่ยเสาร์อาทิตย์เอ่ย

แล้วดูสิคะในพิพิธภัณฑ์ก็จะมีการตกแต่งอย่างสวยงามเลย
มีการจัดแสดงภาพถ่ายเหตุการณ์แล้วก็บุคคลต่างที่สำคัญอยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
มีรวมอยู่ประมาณ ห้าพัน รูปนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นนาวาตรีสมานกุนันหรือว่าจ่าแซมนายณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร
ว่าราชการจังหวัดพยาวอดีตผู้บัญชาการเหตุการณ์
ยังมีหน่วยซิลแล้วก็กู้ภัยต่างค่ะ
แล้วก็ภาพบวชของหมูป่าเมื่อกี้นะ

แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดให้ชมอย่างเป็นทางการเลยนะ

เรื่องนี้ทางด้านพระครูประยุทธ์เจติยานุการ

บอกว่าความจริงพิพิธภัณฑ์ที่นี่ไม่ได้คิดจะสร้างนะ
เพียงแต่แค่อยากจะเก็บรวบรวมเอาภาพถ่าย
เอาสิ่งของต่างในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งนี้เอาไว้

มีของมีภาพถ่ายรวมอยู่ ห้าพัน กว่าภาพ
แล้วก็ยังมีภาพอีกเยอะเลยค่ะที่ไม่ได้ปรากฏทางสื่อ

ของที่ญาติโยมนำมาทำบุญ
ในช่วงที่น้องหมูป่าบวชนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสังขทานที่มีสัญลักษณ์ต่างเกี่ยวกับน้อง

แล้วก็มีแนวคิดว่าจะสร้างสถานที่สักแห่งหนึ่ง
เพื่อเก็บรวบรวมภาพรวบรวมสิ่งของเหล่านี้เอาไว้เป็นที่ระลึก
รวมถึงที่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
จะเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ในอดีตด้วย
แล้วพิพิธภัณฑ์นี้ก็มีคำไว้อะไรจ่าแซม
ซึ่งนายเอกพลจันทวงศ์หรือว่าโค้ชเอกเนี่ยนะคะ
มาขอคำแนะนำ ในการเขียนครับ
ก็ให้คำแนะนำไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีจัดแสดงเอาไว้ที่นี่ด้วยนะคะ